บอกแล้วว่าพักแป๊บเดียวน้องใบตองเครื่องติดแล้วฮะ

คุณเอาล่ะสร้างมาจากไหน?
พอแล้วเรื่องของเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายไม่เกี่ยวอะไรกับเรา

แต่ว่าที่เกี่ยวกับเราวันนี้อยากจะพูดถึงเรื่องไลน์กันหน่อย
ให้พูดคุยกับเราสดตรงนี้ผ่านทางหน้าจอเลยนะครับ
เรื่องของเมนูอาหารดงอาหารเด็ดในประจำถิ่นของคุณผู้ชม

ต้องแล้วค่ะส่งกันมาเยอะทักทายกันก็ได้จ้า
เอาล่ะส่วนช่วงนี้นะครับอยากจะให้คุณผู้ชมนั้นได้ดูเรื่องราวดี
ที่มันสร้างเสริมรายได้กันบ้างดีกว่านะครับ
ไปดูเรื่องราวของการเผาถ่านแต่ว่าไม่เผาผี
เพราะว่าวิธีนี้มันเป็นการเผาผีในสมัยโบราณ
แต่เดี๋ยวนี้เอามาเผาถ่านแทนแล้วสร้างรายได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ

นางนัทยาหวังเคียงกลางนะครับ
เกษตรกรอำเภอขามสแก่แสงจังหวัดนครราชศรีมา
ก็เล่าให้ฟังว่าตนเองมีอาชีพหลักก็คือทำนาทำไร่
พอมีเวลาว่างก็จะหันมาเสริมรายได้ด้วยการเผาถ่านแบบโบราณครับ
ซึ่งเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านโดยแท้จริง

ก็ถือว่าสร้างรายได้ให้กับตนเองแล้วก็ครอบครัวได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว
โดยการเผาถ่านแบบโบราณนั้น
จะเผาในลักษณะเผาศพในสมัยก่อนอย่างที่ผมบอกไป
โดยจะขุดหลุมลึกประมาณหนึ่งเมตร
หลังจากนั้นนะครับก็นำท่อนไม้ที่เตรียมไว้เนี่ยลงไปวางเรียงกัน
แล้วก็นำดินมาถมให้สูงประมาณหนึ่งเมตร
แล้วก็อย่าลืมต่อท่อควันออกมาด้วย

ระหว่างนั้นใช้น้ำรดแบบนี้เหมือนรดน้ำต้นไม้เลย

ก็สามารถนำถ่านออกมาใช้ได้แล้วก็เอาออกมาจำหน่ายด้วยนะครับ
การเผาถ่านแบบโบราณนั้นกำลังเป็นที่ต้องการของลูกค้าทั้งในโคราชเอง

เนื่องจากเมื่อนำถ่านไปใช้งาน

ควันน้อยเนื้อถ่านแน่น
อยู่ได้นานกว่าฐานทั่วไปนะครับ
ราคาขายถุงละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า บาท
ในแต่ละครั้งก็จะมีลูกค้ามารับถึงที่บ้านจำนวนสัก
ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ถุงก็สร้างรายได้สักประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนนะครับ

ใช่เป็นการสร้างรายได้เสริม

ก็จริงแล้วคือทำเป็นรายได้เสริมก็ได้เดือนละเป็นหมื่นแล้ว
เหนือจากรายได้หลักที่เราทำเป็นประจำรวมกันเดือนหนึ่งก็ได้หลายหมื่นอยู่เหมือนกันนะ

ใครที่มองหาอาชีพเสริมเนี่ยติดตามรายการของเราก็จะมีอะไรดีมาแนะนำคุณผู้ชมแบบนี้แหละ
และแน่นอนสายบ่ายแบบนี้เนี่ยเราก็จะอยากกินอะไรที่มันแบบแซ่บซีดจี๊ดจ๊าดถึง

ยำก็ได้ส้มตำก็ดี
เดี๋ยวดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปหาส้มตำเจ๊เล็กรสเด็ดแซ่บซีดจี๊ดถึงใจขายดีขนาดที่ว่าตำทีสามครก

ไม่เชื่อใช่ไหมไปดูไปดูเจ๊เล็กตำ

ตำยังไง ตุ้งตุ้งตุ้งตุ้งตุ้งตุ้งตุ้งตุ้ง

สองมือตำสามครกได้ไง

เห็นไหมขายดิบขายดีสมคำร่ำลือจริง
ร้านนี้เป็นร้านของเจ๊เล็กหรือว่านางชะบาผู้งาม

แต่ลูกค้าติดใจในรสชาตินะคะที่สำคัญ

เมนูก็มีให้เลือกมากมายหลากหลายอย่าง
ส้มตำแล้วก็ยำด้วยมาดูกันเมนูมีทั้งตำไทย
ตำปูส้มตำผลไม้ตำแอปเปิ้ลตำแตงกวาตำถั่วฝักยาว
ตำข้าวโพดตำแครอทตำยอดมะพร้าวตำพุษา
ตำลูกบ่อนเหยียบตำตะไคร้ตำมะละ นี่นี่มะละ
เนี่ยคุณมะระก็จะต้องแบบซอยก่อนอะไรแบบนี้ มีหลายตำมากเลยเนอะ
ตามมากคือขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าเนี่ยจะเลือกส่วนผสมอะไรใส่ลงไปก็ได้เหมือนกัน
เหนืออย่างเช่นคุณสั่งธรรมระใส่กุ้งสดอย่างนี้ก็ได้
หรือว่าจะเป็นใส่ข้าวโพดก็ได้หรือจะเพิ่มปูม้าก็ได้แมงดาทะเล
ปูเข็มไข่เค็มหอยนังลมหอยแคลงปลากรอบถั่วลิสง เยอะจริง
อยากกินอะไรก็สั่ง อยากกินอะไรก็สั่งเลย ดิฉันหิวแล้ว น้ำลายไหลเนาะ เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเอาฟังไปฟังมาเนี่ย คอ
นะโอ้โหแสบไปหมดแล้วอยากจะทาน อยากจะทานเหลือเกินนะคะ
คือร้านนี้เขาบอกว่าไม่ได้มีสูตรเด็ดเคล็ดลับอะไรนอกจากความใส่ใจ
นี่เด็ดจริงแต่ละวันเนี่ยลูกค้ามีประมาณสองร้อยคนเลยนะคะ
ขายตอนเย็นค่ะสี่โมงไปจนถึงสามทุ่มที่ถนนเลียบชายทะเลอ่าวประจวบ
หน้าวิหารพระอุปคุตอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์มาดูราคาขายกันที่บอกว่าไม่แพงเนี่ย
เพราะว่าส้มตำธรรมดาสามสิบถ้าเป็นยำผลไม้สี่สิบยำปูม้าเจ็ดสิบ
ยำมะระกุ้งเนี่ยเจ็ดสิบนะคะส่วนเมนูที่แพงที่สุดก็จะเป็นยำทะเลรวม
อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทเองคือถูกมากใช่ค่ะซึ่งจะมีปูม้าหอยแคลง
นังลมอะไรอย่างนี้ก็สั่งกันเอาไปนะจ๊ะหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่แพงจริง
เจ้าของร้านก็เลยให้เหตุผลว่าคือที่ประจวบเนี่ยเป็นเมืองติดทะเลอยู่แล้วใช่ไหม
ถุดิบหาง่ายต้นทุนไม่แพงนะคะจึงขายให้กับลูกค้าได้อิ่มในราคาที่รับได้แล้วก็พอใจกันทั้งสองฝ่าย
นอกจากนี้ยังลดราคาให้กับเด็กๆด้วยนะคะเด็กๆเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากทานส้มตำจะเหลือ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาท
ส่วนยำปูม้าเนี่ยจากราคา๗๐ลดให้เลย๕๐บาทเพราะเห็นใจเด็กเพราะเด็กเขาก็อยากกินเหมือนกันแต่ว่าเบี้ยน้อยหอยน้อยงบน้อยก็ได้ทานแบบเมนูแบบประหยัดลงมานิดนึงโอ้โหดิฉันอยากเป็นเด็ก
เลย น้อยหอยน้อยไม่เป็นไรไปร้านนี้นี่หอยเพียบหอยเยอะจริง ๆ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้แล้วแบบนี้ เอาละไปทานกันได้นะครับอยากจะไปแซบก็ไปแซบกันแต่ทั้ง นี้ทั้งนั้นผมยังมีอีกหนึ่งร้านที่อยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมเพราะว่าอยู่คู่กับทหอย เยอะใช่ ยำหอยแครงอะไรแบบ นี้ เป็นเด็กได้ไหม เด็กโข่ง ค่ะี่นั่นเนี่ยนะครับมานานมากถึงห้าสิบห้าปี อาหาร ระดับตำนานเดี๋ยวจะพาไปชิมบอกก่อนแล้วกัน โ ห
อยู่ที่ไหนพิกัดของร้านนี้อยู่ที่จังหวัดชนบุรี

ครับผมเดี๋ยวจะพาไปทานในช่วงของตลอดกิน

แบบนี้แล้วอยากจะพาน้องใบตองมาลอยทะเลซะละเกิน
เอาล่ะตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดชนบุรีนะครับคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวจะพาไปติดตามความอร่อยระดับตำนาน
ขายนี่เลยข้าวแห้ง

จะไปพร้อมกับรถคู่ใจของผมคันนี้นะครับ

ถึงแล้วครับร้านข้าวแห้งนายเล้ง

สุดยอดตำนานความอร่อยที่อยู่เคียงคู่อำเภอบ้านบึง
จังหวัดชนบุรีมานานกว่า

อะไรคือทีเด็ดที่ทำให้ลูกค้าเข้าร้านอย่างไม่ขาดสาย
เราไปคุยกับเจ้าของร้านกันดีกว่าครับ

สวัสดีครับคุณพ่อตังครับ
เขาบอกว่าร้านในเล้งเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ

ตอนแรกๆขายโจ๊กกับก๋วยจั๊บกับข้าวต้มปลาสามอย่าง สาม

ก็คุณต้องใส่พริกน้ำปลานิดนึง
เสร็จปั๊บก็เอาพริกดองที่แห้งๆแต่อย่าเอาน้ำลงนะฮะ อ๋อ

ครับ แล้วก็โรยๆลงไปแบบนี้อ๋อ

ใช่เลย อืม

ครับ รสชาติมันพอดีแล้วก็มันจะหอมไข่มากเลย
เข้ากันพอดีข้าวร้อนแบบนี้

ขั้นต่ำที่สามร้อยขึ้นสามร้อยขึ้นสามร้อยขึ้นครับ

ทำไมวันหนึ่งถึงขายข้าวแห้งได้ถึงสามร้อยกว่าชาม

นี่แหละสุดยอดทีเด็ดของร้านในเล้ง
แต่ก็ไม่ใช่ว่าร้านนี้จะมีแต่ข้าวแห้งนะครับ
ยังมีเมนูอื่นอีกมากมายเลยล่ะครับ
คุณพ่อตังครับทานข้าวแห้งไปแล้ว
เห็นบอกว่ายังมีอีกหนึ่งเมนูที่เป็นทีเด็ด

ก็คือก๋วยจับครับก๋วยจับน้ำใสฮะ

ก็คือก็เอาไส้อ่อนมาล้างนะฮะ
มันจะได้มีเวลากัดจะได้กรึบ หนึบหนึบหนึบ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

รสชาติกำลังเข้มข้นอร่อยพอเหมาะ

เราก็ยิงตรงมาทางตลาด
พยายามสังเกตว่าจะอยู่ทางด้านซ้าย
ซ้ายมือติดกระชะพานเลยครับ
ไม่ยากหาไม่ยากคุณผู้ชมครับแต่ถ้าหาไม่เจอจริงทำยังไง

ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สี่ แปด หก สี่ ห้า ครับ
อาทิตย์หน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนติดตามกันให้ได้นะครับ
ซึ่งก็จะไปพร้อมกับรถคู่ใจของผมนะครับ
ส่วนช่วงนี้ขออนุญาตเก็บกวาดที่เหลือให้หมด
เก็บกวาดความอร่อยก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในสตูดิโอครับ
มีคุณผู้ชมบอกว่าคุณชนะชิมจนอ้วน

อ้วนได้ไงก็ของอร่อยทั้งนั้นเลยนะครับที่มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมเนี่ย
คุณทานอะไรบ้างแต่ละอย่างเนี่ยมันไม่เคยตกมาถึงดิฉัน

ยังยังอยู่
อยากจะแนะนำสำหรับข้าวแห้งนะก็ไปทานกันได้
และที่สำคัญนะครับเขามีสาขาแล้ว
ที่กรุงเทพด้วยก็ไปทานกันได้ติดตามกันได้นะครับลองเสิร์ชในเฟซบุ๊คก็ได้ว่า
ข้าวแห้งนะก็จะเจอเลยนะครับถูกต้องค่ะส่วนช่วงนี้พักกันสักครู่นะ
ช่วงหน้าค่ะเมนูรสแซ่บเสด็จสะเดาโอ้โห อะดูภาพกันก่อน
หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นน้องกบบอกเลยว่าไม่ใช่เด็ดกว่ากบอีก
แต่ว่าจะเป็นอะไรเดี๋ยวกลับมาติดตามกันนะคะ